โอ๊ยวันนี้พร้อมกันจริงค่ะ
เอกเอกเอกสวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่แม่ สด ใหม่ ให้
โอ้ยวันนี้พร้อมกันจริง โดนแอนจี้มันท้าว่าให้พร้อมกันได้ไหมเราต้องเอาชนะแอนจี้

ใครบอกว่าดีก็จะบอกไม่ดี
ใครบอกไม่ดีก็บอกให้พร้อมกันก็ไม่พร้อม

ครบเดือนแล้ว เดือนกว่าแล้ว
พอหลังจากครบเดือนปุ๊บใต้ตาเราก็จะดำ

แม้ว่าจะมาผิดวันเราก็ไม่ย่อท้อ
คือเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวมดดำพูดใช่ไหม

ใช่ก็ ไอ้ด้วยความ ที่แลกกันไปแลกกันมานี่ไง แลกกับ เมียว

คือแลกนู่นคนนี้มานี่อีนี่ไปนู่นอะไรอย่างนี้แลกไปแลกมา

พูดคนเดียวเลย อยู่คนเดียว อ้าว โอเค หน้าหนึ่งนี่นะคะ หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งกู้เรือสำ
คนเสียชีวิตเยอะเลยเมื่อวานนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้เนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการกู้ขึ้นมาแล้ว

เมื่อวานนี้ค่ะตอนหกโมงครึ่งเออตอนสี่โมงเย็นนะคะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่หน้าวัดสนามชัยที่อำเภอที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเจ้าหน้าที่ได้นำเรือบรรทุกเครนนะคะ
ใหญ่มากเลย สามสิบสองคูณแปดอะคุณใหญ่ สุดๆเลยอะแล้วก็ลึก สองจุดสิบ เมตรนะคะอือฮึ
จำนวนสองลำเลยแล้วก็นำเชือกเนี่ยคล้องที่เรืออย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้เครนที่น้ำหนักถึงยี่สิบตันเนี่ยยกตัวเรือเนี่ยลอยขึ้นมาคือเป็นเรือที่ใหญ่มาก
แล้วก็ค้นหาผู้สูญหายที่คาดว่ายังติดอยู่รวมทั้งทรัพย์สิน ต่างๆมีค่ะหนึ่งคนหลังจากนั้นก็ลากเรือไปไว้ที่หน้าบริเวณหน้าหมู่บ้านโปรตุเกสมีติดไหม โอ้
นะตรงนี้แล้วก็เพื่อไปซ่อมแซมท้องเรือที่มีรอยแตกขนาดใหญ่นะฮะกว้างหนึ่งเมตรยาวถึงเจ็ดเมตร

โดยการใช้แผ่นยางหรือแผ่นเหล็กเนี่ยอุดรอยเลือดไว้ใต้ท้องเรือก่อน จากนั้นก็ทำการสูบน้ำออกแล้ว ตอนนี้เอาไปเก็บไว้ที่คานเรือศรีเจริญก็ที่อยุธยานั่นแหละนะฮะแถวแถววัดพนัญเชิง
ซึ่งเขาบอกว่าเอาไว้เอาตอนนี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ใช้เงินของทางการเนี่ยกู้ขึ้นมาจำนวน สามแสน บาท
ก็ครบแล้วอันนี้นะฮะแล้วก็ต่อด้วยอันนี้นี่ดูลากไปไกลมากโอ้โหใหญ่ใหญ่
แสดงความเสียใจด้วยกับผู้ที่เสียชีวิต

ผมได้มีโอกาสคุยกับทางกู้ภัยเขาคนหนึ่ง นะฮะ อืมอืมว่าไง
เขาบอกว่าพบตอนแรกเนี่ยศพที่สิบหกที่พบเนี่ยนะฮะ

ขึ้นมาไงหลังจากสามวันลอยขึ้นมาแล้ว
เพราะน้ำมันเชี่ยวมากคุณหนุ่มเขาปล่อยน้ำมาจาก

เลยเหรอ สิบ ตอนแรกเขาเหมือนว่าดูประมาณสามเป็นสามกิโล

น้ำมันเชี่ยวเยอะเลยขยายขอบเขตการ

แต่ตอนนี้ก็ครบรายการที่ได้รับแจ้งว่าได้ขึ้นเรือไปนะครับ
ยี่สิบแปดศพได้ไปแล้วขอแสดงความเสียใจจริงค่ะ
ส่วนที่ญี่ปุ่นนั้นไต้ฝุ่นมาลากัสขึ้นฝั่ง

ขึ้นฝั่งทางภาคใต้เกาะคิวชู
เรามีฮอกไกโดฮอนชูแล้วก็ฮิวคิวชูตอนเด็กเคยท่องไหม
ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละตอนนี้คิวชู
ทางการได้ประกาศให้ประชาชน หกแสน คนใน หก จังหวัด

ญี่ปุ่นพอประกาศปุ๊บอบพยพเลย
เข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นมาลากัส
เคลื่อนตัวขึ้นมาถ้าศูนย์กลางพายุเนี่ย
ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก็พอประมาณแล้วนะอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ
เท่ากับพายุเฮอลิเคนระดับสามเอาเข้าไป
ตกหนักมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
เกิดฝนตกหนักที่เมืองโนเบโอกะ
วัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร
ของเรา สี่สิบห้าสิบ มิลลิเมตรนี่ก็ท่วมแล้วนะคุณผู้ชม
มิยาซากิซึ่งอยู่ใกล้เคียงจังหวัดนี้
ก็ท่วมถึงสามร้อยสิบมิลลิเมตร
วัดปริมาณน้ำฝนได้ในจังหวัดที่ติดกันคือคานาทาคานาเบะนี่อีก
มิลลิเมตรคือฝนสูงทุกที่ที่พายุนี้พัดผ่านนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เที่ยวบินในประเทศกว่าร้อยเที่ยวบินนั้นก็ยกเลิกไป
การคมนาคมทั้งทางถนนและรถไฟก็ไม่ให้วิ่ง
คือรถลมมันแรงมากชะงักหมด
ทางญี่ปุ่นบอกว่าฝนจะตกทั่วเกาะคอนชูซึ่งเป็นเกาะตรงกลาง

มีความเสี่ยงที่เกิดดินสไลด์ถล่มมาจากภูเขา
เนื่องจากฝนตกหนักซึ่งจะวัดปริมาณได้ถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร
อันนี้เขาคาดการณ์ไว้แล้วก็มักจะแม่นค่ะ
ส่วนไต้ฝุ่นมาลากัสเนี่ยนะคะก็ลูกที่หกแล้ว

นับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่ถล่มญี่ปุ่นหลังจากต้นเดือนที่ผ่านมา
รองจากไต้ฝุ่นไลออนร็อกที่ถล่มญี่ปุ่นซึ่งอันนั้นก็คนเสียชีวิตสิบเจ็ดคนเนี่ย

กินบะหมี่กันอยู่เพื่อนดิฉันค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาป้องกันเขาป้องกันจริง
หยุดหมดเลยร้านที่ไปอยู่ปิดหมดเลย
แล้วที่ไทยเองเนี่ยเห็นบอกพายุกำลังดาหน้าเข้า
กำลังมาล่าเอ่อ
จะยาวไปถึงพฤศจิกา
เขาบอกว่ามีโอกาสที่น้ำจะท่วมเหมือนปี๕
เฮ้ยแต่น้ำในเขื่อนเรายังน้อยอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเลยบอกว่าให้ดูวิธีการเก็บกักให้ดี

ยังแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังน้อยมีเขื่อนสิริกิติ์ที่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือยังเก็บได้อีกเยอะเหรอ อืมอืม
แต่ถ้าจะโดนก็โดนไอ้ใต้เขื่อนนี่แหละคุณ
ของเรานี่จะมียาวมาอีกถึงตอนนี้ตุลาใช่ไหมตุลาแล้วก็ถึงต้นพฤศจิกา
จะมีเป็นละลอกละลอกตอนนี้มันวิปริตไปหมดคือพอแรงก็ไม่มีเลย
ธรรมดาเท่าที่จำได้เนี่ยเดือนตุลาพฤศจิกามันเป็นเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว

ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะมีพายุหลายลูกแต่เขาบอกว่ามันจะตามมาอีกไง

แสดงว่าหน้าหนาวของเราจะขยับออกไปอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ขยับค่ะแต่ตอนนี้ทั้งเอลนินโยกับเอลนินย่าเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
หนาวยังหนาวอยู่นี่แหละทางเหนือยังไงก็หนาว
แต่ว่าจะมีฝนด้วยอันนี้จะหนักหนาวและเปียก

คุณมุม ขอให้แก้ไขขออย่าก้าวล่วงคุณมดดำเขา

ตัวเฮีย เป็นพี่ใหญ่
คือคำว่าตัวนี้เราเรียกเขาว่าตัวเฮียไม่ใช่คำหยาบ
นะคะแต่ถ้าเอามาด่ากันไม่ได้ ไม่ได้

นะครับก็ตัวเงินตัวทองกันแล้วกันอะ

พูดไปเถอะ ไทยรัฐเขาก็พูดตัว ไม่ เขาลงแล้ว
มนะฮะนำเจ้าหน้าที่จับตัวเงินตัวทองนะฮะหรือตัวเฮียเนี่ย
ที่สวนลุมพินีได้ ยี่สิบสี่ ตัว
เตรียมนำไปสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า

นะครับผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานความคืบหน้านะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะฮะ
เข้าจับตัวเงินตัวทองนะฮะในสวนลุมพินีนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะจนกระทั่งเวลา ประมาณสัก บ่ายสองมันก็ไม่เร็วเนาะ
จับได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว
นี่นี่นี่เห็นไหมดิ้นพลาดเลย

จากเดิมนะตั้งเป้าไว้สี่สิบ
ลดจำนวนตัวเงินตัวทองในสวนลุมนะฮะที่มากกว่า สี่ร้อย ตัว

เขาบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะได้กระจายตัวเนี่ยนะไปยังพื้นที่ต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นหอนาฬิกาจับได้สามตัว
สวนสุขภาพได้หกตัว

นี่นะฮะสามตัวนะครับแล้วก็เกาะลอยอีกสิบสองตัวนะครับ
จากนั้นนะครับได้นำตัวเงินตัวทองนะฮะใส่กระสอบไปไว้ที่เรือนะครับ

ก่อนจะส่งไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะฮะอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

เขาบอกมีสื่อมวลชนนะฮะสี่สิบสำนักนะฮะ
ทั้งไทยทั้งต่างชาติให้ไปดู

เขาบอกว่านางสุวรรณาจุ่งรุ่งเรืองนะ
ผู้มนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพระบุว่า
หลังจากกรทมได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
ว่าในพื้นที่นี้มีตัวเงินตัวทองจำนวนมาก

หลังจากนั้นนะก็เลย ได้มี การ ไม่กิน ไม่กิน
เหมือนกับวางนโยบายนะฮะที่ ที่จะจับ ว่า

เขาบอกว่ามีตัวยาวเนี่ยนะตั้งแต่หนึ่งเมตรจนสามเมตรนะ

เขาบอกทำลายต้นไม้แล้วก็ริมตลิ่งนะฮะ
แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งเขาคัดค้านพี่เหมียวพี่ม้า ว่า
ว่าไปจับทำไมมันทำลายระบบนิเวศของสวนลุมหรือเปล่า
อย่าง คุณโย ยศวดีก็ออกมาด่าเละเลยทำลายไหมอะ
ดิฉันก็เห็นสวนลุมก็สวยงามดีไม่เห็นโดนทำลาย

เขาบอกมาทำลายแปลงต้นไม้เขา
มันคือมันกินตกลงกินอะไรกันแน่กินสัตว์หรือว่ากินพืช
แล้วก็คุณคุณเห็นคุณโยเขาลงนะบอกว่าที่ที่ที่ที่เอาไปปล่อยเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็แบบเหมือนแบบมันก็ไม่ได้ว่าจะแบบ

จะดีเหรอพวกนี้จะอยู่ได้เหรออะไรอย่างนี้
คือมันเป็นระบบนิเวศที่ปิดนะฮะสวนลุม
มันไข่อยู่ที่นั่นแล้วก็เกิดลูกเยอะ

พันธุ์ปีหนึ่งสองถึงสามครั้งแล้วก็ออกไข่เยอะมาก

หารังมันยากเพราะมันเข้าไปมุดอยู่ใต้โพงขุดไปไม่เจอ
นี่ไงเขาบอกคุณเตือนใจเนี่ยนุษย์ดำรงเนี่ย
เป็นผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยนะฮะ
ที่กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาก็บอกว่า

จัดการจัดการไข่ตัวเงินตัวทอง

ปุ๊บขึ้นมาเป็น เอาไปทำกระเป๋า
ก็นี่แต่พูดถึงสี่ร้อยตัวนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ไหมสี่ร้อยนี่คือที่จับได้มีเป็นพันดิ
เยอะแล้วมัน อยู่ ยาวสามเมตรนี่ แสดงว่าไม่ไม่ ไม่ไม่ ในเนี้ ยในเนี้ยเขาบอกมีประมาณสี่ร้อยตัว
แต่ตอนนี้ที่จับได้เนี่ยวางแผนไว้วันแรกในสี่สิบตัวเราจับได้แค่ยี่สิบสี่
ก่อนหน้านี้เขาจับไปจำนวนนึงแล้ว เราอยากจะถามกลับไปว่า
แล้วตัวเฮียนี่มีประโยชน์อะไรไหม
มันทำให้ระบบนิเวศสมบูรณ์หรือเปล่ามันเป็นห่วงโซ่อาหารขั้น
ที่แบบกินของเน่ากำจัดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

จริงแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงแบบว่าเอามาทำเป็นกระเป๋าเนี่ยก็เป็นหนังที่ไม่ดีด้วย
เอาเหรอคุณภาพไม่ดีอ๋อไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้

มันเลยมันอยู่ของมันมันอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็มันเยอะไงเออแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเอาออก
ไปเถอะเพราะตรงนั้นมันมันก็นะ

มีความรู้เองว่าเรื่อง
ว่าเรื่องนั้นเป็นยังไง อะมาเรื่องนี้
ดีกว่าก็ในเมื่อมีพายุเข้ามาใน

ตุการณ์เยอะแยะมากมายที่ตำบลนา นา

บุรีนี่เองนะฮะก็จะมีอสุนี

บาท มาที่พระพุทธ

ที่ไพเราะก็ใช้หน่อยดีเว้ยนะคะ

เมื่อสามทุ่มของคืน

มีฝนตกนะฟ้าขนองหนักมากมีเสียงฟ้า
ร้องตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็โช
ดีมากในบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีบ้านของประชา
ชนอยู่หมดเลยนะไม่มีนะซึ่ง
มีแต่รั้วกำแพง

แต่ฐาน สูงเท่าตึกสิบเก้าชั้นใช่ใช่ทั้งองค์เลย
เออจริงสอบถาม ตึกเก้าชั้น

ธิติรัฐซึ่ง

ปฏิบัติธรรม สัน อ๋ อ
เผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนัก
ตนเองก็อยู่ภายในบ้านพักเนี่ยข้างสถานที่ก่อสร้างพระพุทธรูปนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นองค์ใหญ่มากอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่
ก่อนที่จะได้ยินเสียงดังเปรี้ยงสะเทือนเลื่อนลั่น
จึงออกมาดูทีแรกก็นึกว่าเครื่องบินตก

เมื่อเห็นพระพุทธ รูปองค์ใหญ่นะฮะได้พังลงมาซากอยู่ไหนอะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากการโดนฟ้าผ่า

ไม่จะทำให้แบบองค์พระใหญ่ล้มลงมาอย่างนี้เลยเหรอ?

ข้างในน่าจะไม่ใช่เป็นแบบว่าตันน่าจะเป็นโป่ง

ก็ขึ้นโครงอยู่แล้วมันต้องขึ้นโครงอยู่แล้ว
พระองค์ใหญ่นี้ชื่อว่าพระพุทธสันติอภิมหามงคลชัยนะฮะ
สร้างในพื้นที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรมสันติศุกร์ค่ะ
อยู่ที่หมู่สองตำบลหนาป่านะฮะ
ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่นะ

แล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าคุณหนุ่มหล่อขึ้นทุกวันเลย

ส่วนค่าเสียหายนี่หมดไปยี่สิบล้านนะ

อันนี้ก็เห็นเป็นองค์พระขาวเห็นไหมล่ะ

มากเขาเลยไม่อยากให้อ่านหรือเปล่า
อะเลยข่าวมาแล้วนะฮะมาดูภาพข่าวนี้นะคะที่นี่เลย
นี่ลุงตู่เราเรียกนายกเราว่าลุงตู่
ไปถึงนิวยอร์กแล้วนะคะเพื่อประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี่นะคะ
คุณตู่ก็ไปกับภรรยาค่ะ
เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ กันยานะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคอสช.
พร้อมด้วยนางนราพรจันโอชาก็เดินทางไปถึงนิวยอร์กแล้ว
เพื่อเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญ
ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดนี้นายกเรากี่คนก็ไปกันทุกคนนะฮะ
ทางนั้นก็นายกเรามีหลายคนดีนะ
เออแต่ละปีไม่เคยซ้ำกันเลย โดยเมื่อเดินทางไปถึงโรงแรมที่พัก
มีคนไทยจากหลายรัฐในสหรัฐอเมริกาสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาว
มีรูปนายกรัฐมนตรีแล้วก็สกรีนข้อความว่า
พร้อมกับตะโกนให้กำลังใจว่าสู้ลุงตู่สู้มีฝนตกด้วยนะคะ
แต่นายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอบคุณคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เรียกภรรยามารับดอกกุหลาบ
แล้วก็ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ละลึกก็ดอกกุหลาบเยอะเลยนี่

คือเมื่อเมื่อเริ่มต้นแต่แปดโมงที่ไปเนี่ยคือไม่ได้ไปเป่าๆปรี้ๆของวันอังคารที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ
ห่างจากประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมงย้อนกลับไปชื่อสิบเอ็ด ชั่วโมง
เดินทางไปถึงปุ๊บงานแรกร่วมงานเลี้ยงรับรอง
ของเลขาธิการสหประชาชาติและภรรยา
ต้อนรับประมุขของทุกประเทศที่มาประชุม
งานที่สอง แปดโมงครึ่งจากแปดโมง แปดโมงครึ่งนะฮะ
เข้าร่วมงานครบรอบหนึ่งปีรับรองวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วม
รวมทั้งเปิดอภิปรายทั่วไปในการประชุม
ปุ๊บไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งจอแดน
เพื่อร่วมหารือทวิภาคียังไม่จบ

เลขาธิการสหประชาชาติเลี้ยงต้อนรับเลี้ยงอาหารอย่างเป็นทางการ
ยังไม่จบห้าเวลา บ่ายสามครึ่งไป
จนกระทั่งถึงทุ่มหนึ่งงานเลี้ยงเอาเข้าไป

เดี๋ยวเราก็จะติดตามข่าวภารกิจของนายกรัฐมนตรีต่อไปค่ะ

เจลีน่ากับแรดพิษขวัญใจคุณ

พวกเรามีความรู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง

โอ้ยคนดี

ว่าคุณเนี่ยเคยเป็นเมียของแบทพิษมาก่อน
ตามดาราฝรั่งอย่างเงี้ยเหรอเออ

ชวนสาววัยรุ่นค้ากาม
นะฮะคือตำรวจเนี่ยนะฮะได้มีการจับกระเทยวัยสิบห้าปีนะฮะหนีจากบ้าน
มาอยู่ตามห้องเช่าเปิดเฟซบุ๊กนะครับ

องถิ่นด้วย อายุสิบห้า สิบห้าเขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบกันยาที่ผ่านมานะฮะ
พันธุรกิจโทสุชัยนันแก้วนะฮะ
สวสสนะฮะชุดปฏิบัติการปราบปรามอบายมุขและค้ามนุษย์นะครับ
กกสสพจว.

พวสสพจวฉันชอบ

เปิดเผยนะครับว่าตรวจสอบพบ เฟซบุ๊ก นะฮะสาวรับงานนะครับ
มีภาพหญิงเนี่ยสาววัยรุ่นประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีคุณผู้ชมนะฮะ
หลายคนเลยนะครับให้บริการในราคาแตกต่างกันไป
ก็เลยวางแผนล่อซื้อบริการนะฮะ
จากสาวเหมือนกับ หญิงสาวจากกระเทยสาวคนหนึ่ง
ชื่อว่าขอใช้เป็นนามย่อว่านายเอนะฮะ
ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
นัดส่งให้บริการที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะ
ขณะที่นายเอเนี่ยนำสาวอายุสิบหกปีมาส่งที่ห้องพัก
ก็เลยแสดงตัวแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาเลย

แล้วก็เล่าถึงการเข้าสู่วงโคจรนี้นะครับว่า
แม่ของตัวเองเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับ

ตัวเองก็เลยหนีออกจากบ้านมานะครับได้สองปีแล้วนะฮะ

ไม่ค่ะหนูธรรมธรรโมเรื่องค้าบริการ
แต่พอผมบอกผมพูดถึงชื่อคุณสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ผมเห็นคุณปึ๊กอย่างนี้เลยนะ

เปล่า กำลังอ่านตาม อ๋อทางเหนือ

แล้วก็ออกขายตัวหาเงินกับไม้ป่าเดียวกัน

เขาบอกว่ามีสาวในเครือประมาณสามคน

เสร็จปุ๊บเอาสองร้อยตรวจอีกพันหนึ่ง

แล้วก็ไปนำตัวเอาสาวอายุสิบหกนะฮะ
สาวสิบหกก็บอกที่ไปค้าประเวณีเนี่ย

ครอบครัวตัวเองเนี่ยมีปัญหากันอย่าร้าง

นายเอก็เลยมาชวนไปค้าบริการเนี่ยนะครับ

ข้าราชการเนี่ยก็มีนะฮะ
นักการเมืองท้องถิ่นอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีนี่ก็มี

อันนี้คือทำโดยไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีใด

เสร็จปุ๊บเราเอาผู้หญิงอายุสิบหกมาขาย

ทั้งหมดนี้คือไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยไม่มีผู้ใหญ่ดูแล
ใช่ปัญหาที่มันอยู่เนี่ยตั้งแต่เริ่มจากครอบครัวเลย
เขาก็อาจจะเกิดมาไม่ได้เป็นเหมือนมายูที่มีครอบครัวที่ดีมีการสั่งสอนที่ดี
ได้รับการศึกษาที่ดีอยู่ในสังคมที่ดีรู้จักถูกผิดชอบชั่วดี
คือเขาไม่รู้ แต่นี่เขาไม่รู้ยังไงอาจจะแบบว่าสังคมของเขาที่เขาเกิดมา
พ่อแม่อาจจะไม่ได้ใส่ใจชีวิตก็ไม่ได้แบบว่ามีความสุขสบาย
แล้ววันหนึ่งเขาก็แบบว่าไม่เอาแล้วฉันอยากจะ เจอทางที่ได้เงินเฮ้ยทางนี้
ฉันฉันเกิดมาอยู่ในสังคมของวัตถุ ดังนั้นเนี่ยฉันก็ต้องหาทางทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะทำไงได้ให้ได้เงินมาดังนั้นเนี่ยการศึกษาคงจะไม่มี
ง่ายที่สุดก็คือขายขายสิ่งที่ตัวเองซึ่งก็ไม่ได้ไม่สามารถที่จะขายได้
แต่ว่าก็เอาไปขายในเพศเดียวกันอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนั้นไหม
แล้วก็ไปไปเสพยาก็คือไปติดยาพอไปติดยาเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนล่ะ
มันก็คือต้องใช้วิธีการแบบนี้แหละแล้วก็ความรู้ความสามารถทักษะก็ไม่มี

ครอบครัวทั้งหมด ง่ายๆที่สุด พื้นฐานสังคมที่สำคัญ
ไม่ใช่เวลาคุณจะอยู่กินกันหรือว่าจะได้เสียกันหรือจะอะไรยังไงเนี่ย

ลูกคนลูกเนี่ย

แต่เหมือนแบบไม่ไม่ได้สนใจที่จะพาไปหาหมอ พ่อแม่ทั้งคู่ไม่สนใจ
พ่อสนใจแต่แม่รู้สึกว่าแบบ

มูลที่แบบว่าเดี๋ยวก็ถูกทิ้งเยอะแยะมากมาย
ที่ไปส่งเสียเลี้ยงกันอยู่ทุกวันทุกปีของฉัน
ไปให้ดูอีกคู่นึงนะเป็นคู่อินเตอร์ที่มีเงินมากมีความพร้อมในการดูแล

คุณเนี่ยอยู่ใต้เตียงเขาเลยอันนี้ผมมั่นใจ

แล้วก็มีหรอกต่างนั้นนะจะหย่ากันปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงแล้ว
Confirm แล้วนะคะสำนักข่าวกระแสหลักของโลกหลายสำนักยืนยันแล้วว่า
คู่รักดาราที่เป็นก้องโลกเลยคู่นี้นะคะ ได้แยกทางยื่นฟ้องหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวนี้บอกว่านักแสดงสาวยืนยันว่าจะขอดูแลลูกทั้ง หก คนเอง
เป็นลูกที่รับอุปการะเนี่ยสามคนแล้วของตัวเองเนี่ยของตัวเองกับคู่นี้นะฮะ
อีกสามคือเดี่ยวหนึ่งแล้วก็เป็นแฝดอีกคู่หนึ่งนะคะ
โดยทนายความของโจลี่เปิดเผยว่าเธอได้ยื่นคำร้องขอหย่าจากสามีเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยา
เมื่อวันจันทร์นะโดยอ้างเหตุผลว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งที่ไม่สามารถจะประนีประนอมกันได้
พร้อมระบุว่าแอนเจลิน่าโจลี่นั้นยื่นคำร้องขอหย่าเพื่อรักษาสภาพความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว
อย่างไรก็ตามเธอจะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แม้แต่คำเดียวนะ
แต่งใหญ่โตเลยค่ะเป็นแบบว่าบนภูเขามีแบบว่ามีแต่เพื่อน

คุณโกรธแทนเขานะ ฉันเชียร์แองเจ

เขาเล่นหนังเก่งมากเป็นผู้หญิงที่แอคติ้งดีมากไม่ว่าจะเล่นบทอะไร
แล้วทั้งเจนิเฟอร์ก็จึงต้อง หลีกทางไป
เพราะว่าผัวไปฟาดนักแสดงร่วมไปแล้วเนี่ยนะฮะ
จากนั้นเธอก็เปิดเผยเลยทั้งคู่รับเด็กมาเพิ่ม
เมื่อกี้คำว่ามาไปฟาดกับอีกคนนี้คือในข่าวใช่ไหม
แรดพิษก็แล้วก็แต่งงานกันคืออยู่กันนานเลยรับเด็กเพิ่มขึ้น
มีลูกกันสามคนแล้วก็แต่งงานกันเมื่อปี สองพันสิบสี่ เมื่อสองปีก่อน
ปีนี้สองพันสิบหกเลิกกันซะละ

คือในมุมของผมเองนี่นะผมคิดว่า
คุณชอบแรดพิษผมก็ชอบแรดพิษคุณคิดว่าเขาทำถูกไหม
แต่มันแปลกตรงไหนว่าทำไมถึงต้องมีคำว่าฟ้องหย่า
เออแสดงว่าเขาต้องเห็นว่าแบรดพิตเนี่ยผิด
ไม่งั้นไม่มีสิทธิ์ฟ้องหรอกใช่ป่ะไม่พี่ต้องทำอะไร
หรือแบรดพิตอาจจะไม่ยอมหย่าหรือเปล่า?
นางก็อยากจะฟ้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง
หรือว่าผู้ชายคือเขาบอกว่า
คือในข่าวลือคุบซิบของฝรั่งเนี่ยของของสำนักข่าวเมืองนอกเนี่ยไป
ในไทยนี่คุณยังสนใจไม่พอคุณไปสนใจต่างประเทศด้วยเหรอ

แล้วไปกิ๊กกับมาริยงซึ่งแสดงหนังคู่กัน
แล้วก็มีอีกคนนึงซึ่งเป็นวัยน้อยกว่า

หมายถึงแบทพิษเนี่ยนะฮะ เออไปกิ๊ก
เหตุการณ์ย้อนกลับไปคุณวนกลับไป
มาริวันนะ มาริวันบ้าง มาริวันอ้วนไป
แอนเจลิน่าโจลี่ก็เคยเป็นนักแสดงร่วมกับแบรดพิต

ใช่แล้วฉันนั้นย้อนถามกลับไปนิดนึง

เธอจะไม่รู้อะไรเธอไม่ต้องมาไม่รู้อะไร

อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฉันชอบ ง่ายนิดเดียว
กูฟังพวกมึงพูดมานาน อย่าใช้คำว่ากู

พระเจ้ารามกำแหงพูดทำไมผิด

แต่ด้วยความที่ง่ายมากเลย

ผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานอยู่กับภรรยาแล้ว
อยู่มาไปเจอกับผู้หญิงอีกคนนึง

อย่าอีนี่แล้วไปอยู่กับอีนั่น
ดีเป็นคนดีเนอะ เออเอออันนี้ก็จริง

ก็เป็นไปได้ที่แมทพิษอาจจะไปคบกับใครนะ
มาริยงเออ

มันอยู่ในสังคมของมายา

ยังไง จะอยู่กัน ลูกหกคน
เปรียบในการหย่าครั้งนี้เธอถึงได้ยื่นข้อเสนอนี้ได้

แต่ก็เป็นไปได้อย่างที่พี่สองคนวิเคราะห์นะ

จะได้เป็นผู้หญิงที่ซับซ้อนแล้วก็คือ

ก่อน หน้าที่เขาจะมีการหย่าร้างเนี่ย ฟังฟังอยู่
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่า

ดูสิเขาผอมจนเหมือนผีเลยมีอยู่ช่วง น้ำหนักสี่สิบสี่

คือไม่กินไม่อะไรแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

แล้วก็เล่นเล่นหนังไม่ดีนู่นนี่นั่นต่างๆนานา จน ผัวเนี่ย ขุนบอก นางถอนตัวไปเยอะนะใช่

อะ เอ่อมามามามาลีฟิเซนต์ เป็นแม่มดแม่มด ถ้าเรื่องนั้นถ้าเรื่องนั้น ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นเป็นพี่มาละ เวลเวล

พี่อยู่ใบหยก ใกล้ๆใบ

มันก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามที่จะทำให้นางเนี่ย

ใจไม่เย็นเนี่ย ใจไม่ได้เพราะว่าเธอลองคิดดูนะ ไม่ใช่เรื่อง
ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ

คือพอแต่งงานกันแล้วเรื่องจะไปแวบที่อื่น

ก็เลยอยากมีคนอื่นอะไรอย่างนี้
แต่งงานแล้วมันต้องสร้างครอบครัวแล้วมาเป็นหลักให้ลูก
อันนี้เป็นไปได้เลยที่ว่าที่ว่าแต่ก็อย่างที่พี่ม้าบอกนะ
เคยนอกใจเมียมาได้แอนเจลิน่า
พอมาวันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้อีกเหมือนกัน

ฟาดฟาดอยู่กับคนนี้วันหนึ่งก็ไปแต่งงานกับอีกคนนึง
ขอให้เขียนชื่อเลยครับ
ขอให้เขียนชื่อเป็นอักษรในนี้

เพราะว่าเราอยู่กับความสวยความงามความหล่อ

เออแล้ววันนี้มันไม่ได้ไปเจอ

ใช่ มันหลุด มันเป็นเออ เขาใช้อารมณ์ทำงานสร้างความเชื่อว่าอันนี้คือคู่รัก
เขียนรักไม่เขียนรัก เออเออเออ จริงเหรอ ได้กับใคร

ในสังคมของบันเทิง

ไม่ไม่เอาอีกแล้วเอาไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง
จากคนนี้ไปนั่นเรื่องมินิ

ความผิดของคนอื่นอีนี่เห็นหมดเลย

เท่าความผิดของคนอื่นเท่าเข็ม

แต่ของตัวเองถ้าขุนเขามองอะไรไม่เห็น

เพราะว่ากินแล้ว
มันจะแก้ไข้เลือดออกได้เลยทีเดียวค่ะ
คุณช่วยเปิดหน้าเจ็ดหน่อยสิคะ

วารสารแพทย์สมาคมคนละคนเลยนะ

เอาอย่างวารสารแพทย์สมาคมแห่งอินเดีย

ให้กับคนไข้โรคไข้เลือดออกกิน

ตรวจพบปริมาณเกร็ดเลือดนะฮะ

โดยที่ไม่ก่อให้เกิดอาการข้างเคียง

เหนือกว่าวิธีการรักษาแบบมาตรฐานเสียอีกด้วย

มันยังมีอะไรไหมประสิทธิภาพเหนือ
กว่าการรักษาแบบมาตรฐานโดย
ก่อให้เกิดอาการวิงเวียน

แล้วก็ยังไม่ต้องให้เลือดกันด้วย
กินเนื้อเลยไม่ได้เหรอ

สุขสรรค์วันวันพุธนะพนักงานทุกคน

นาธิการของวารศาสตร์นี้ได้ให้ความเห็นว่า

ไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยหลักเนี่ย

มะละกอเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่ง

เกาะให้แบบว่าในการป้องกัน

พี่ม้าแล้วเราจะคันน้ำมะละกอมาได้ยังไง

เอาไง เอ มาปั่นเลยอย่างเงี้ยเหรอมะม่วงก็ยังคั้นออก

เครื่องไอ้นี่นะ เครื่องแยกกากเนี่ยมันก็เอาเป็นน้ำนี่เลยเหรอ แต่แต่เนื้อมันเละมากนะมะละกออะ มียิ่งง่ายเพราะมัน
ถึงได้บอกว่าคนไทยจะไม่กินน้ำจะกินเนื้อเลย
แต่คนที่มีปัญหาคือว่าคนที่ไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นเนื้อมันไงก็กินน้ำ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินน้ำหรอกแต่เรากินทั้งเนื้อมันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ช่วยเหมือนกัน จำนวนจำเอนไซม์ เอางี้ดีกว่านะง่ายๆนะ จริง ๆ แล้วพอเป็นไข้เลือดออกก็คงจะต้องรักษา
แต่ในห้างที่เป็นฝรั่งเดินอย่างพวกวิลล่าพวกนี้มีน้ำมะละกอน้ำมะม่วงอะไรพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวซื้อมากิน

ไม่ได้แต่ง ไม่ใช่ อันนี้ยังโกรธเรื่องตีสี่ที่เมื่อคืนมาแล้วไม่ได้ทำงานอยู่ ตบไม่นะ ดิฉัน ขอโทษหัวเราะดังขอโทษ
ยันนี่ผิดเหรอ ไม่ผิดค่ะ นายดูไว้ งั้นนั่นไง แปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส อะคืออย่างนี้นาวินต้าเนี่ยเขาอุบเรื่องของการมั่น
คือก่อนหน้านี้เนี่ยรูป แฟนเขา อะนะ หลุดออกมาแล้วก็เห็นว่า ผู้หญิง คนนั้นน่ะ สวมแหวนไว้ ในรูปที่เราอย่างนี้ มีรูป มีรูปหลุด รูปหลุดสวม แหวนนี่ไงน้ำ หวานน้ำหวานแต่ผู้หญิงเคยบอกว่าผู้หญิงบอกว่านางไม่ใช่แฟนนาวินต้าเนอะ อืมอืม ตัวผู้หญิงพูดเหรอ ตัวคุณน้ำหวานน่ะเหรอคะเออ แหวนแบบนี้เหรอคือแหวนมั่นฉันขอถาม คำ ดูแล้วแบบว่ากระจอกกว่า ลูกสาวฉันนะ อ๋อ เนี่ยอุ้ย
อ๋อมันยังไม่แต่งเหรอตกลงแล้วยังไงเนี่ยลวงเหรอ
ทีเดียวนะแล้วก็ไป ที่งาน งานหนึ่งนะก็เลยถามไปว่ายังไงนาวินต้าก็บอกว่าอ๋อทราบครับว่าทุกคนที่มาที่นี่เพื่อที่จะถามเรื่องนี้แต่ว่า อยากจะ บอกอย่างอย่างพอบอกอยากจะ บอกกับ พี่ๆ สื่อ ทุกคนว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับได้ความ ว่า ขอไปงานหน้าแล้ว กันครับหรือไงอีเวนต์หน้า เอายืนคู่กัน งี้เลย ว่า
จะพูดตรงอยู่แล้วนะไม่ได้ปิดบังสื่ออยู่แล้วแต่ถ้าจะพูดคุยเรื่องแหวน

เนี่ย ก็บอกด้วยว่านะสำหรับที่ความคาดหวังจะแถลงเรื่องแต่งงานเนี่ยนะตนก็เข้าใจแล้วก็คิดว่างานนั้นก็คงจะเซอร์ไพรส์พอสมควร อย่างไรก็ตามตอน
เนี่ยมีความสุขดีอะไปนู่นแล้วมีความสุขกับความรักที่ดีอะไปนู่นแล้วนะฮะวัน
นั้นนะพร้อมตอบทุกคำถามนะวันที่เขาจะแถลงข่าวเขาจะพร้อมตอบแล้วก็ที่เลือกพูดวันนั้นเพราะอยากที่จะทำให้เป็นจิตจลักษ
แล้วก็เป็นทางการอยาก จะพูดกับสื่อในแบบที่เราถนัดนะแล้วก็ไม่กดดันใครจะยินดีเราก็ต้องขอบอกกันเลยอย่างนี้นะคะอืม
มากเลยทีเดียว อยากจะบอกว่ามี

แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยกับครอบครัวนะครับคนกรี๊ดมากเลยนะฮะคุณป้องบอกนะครับที่เห็นรูปเราสองคนคุณป้องบอกว่าจริงๆแล้ว
เนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสเลยนะผมไปงานแต่งใครผมก็ถ่ายรูปหมดแหละเพื่อ

เนี่ยเป็นพี่สาวของน้องแก้วนะครับผมก็เลยต้องไปงานนี้
แล้วผมก็รู้จักคุณกิ่งอยู่แล้วนะครับ คนที่เชียร์เนี่ยให้กลับมาคบกันก็คุยกันนะครับเอ่อแต่ไม่ได้เป็นประเภทที่เลิกกันไปแล้ว คุยกันมองหน้ากันไม่ติดนะครับ อยากกลับมาเป็นแฟนกันอีกไหมเหรอเขาถามอย่างนั้น

รู้ครับมาครับป้องก็ยิ้มอืม ก็จริงๆแล้วก็อยาก เนอะก็น่ารักอะคนเลิกกันไปแล้วอะ พี่ม้าข่าวจบ แล้วค่ะพี่ นอกจาก ปากคว่ำตายังมองบน ครบ ครบไม่ หรอกพี่คือคนเขาเลิกกันไปแล้วแล้วก็แบบคน เออคงไป เจอเขา ดี แต่ คน ก็ดี ไม่ ต้อง อืมไม่ เหมือนคุณหนุ่มเลิกกับใครนี่ มองหน้ากัน ไม่ติด เลยเอ อ ไม่ ได้ เลยนะเพราะว่าการเล
วิวาส แกกับ ใครหมายถึงใครเนี่ย
ผู้หญิงทุกๆคน อ้าวแล้วที่แบบ ว่าส้น รองเท้าเจาะหัวบ้าง มีด เสียบ บ้างรถชน มุ้ยหนูไม่เคยทะเลาะวิวาทนะ ไม่ให้ผู้หญิงทะเลาะกัน ไอ้นั่น ไอ้อย่างไอ้ไอ้อย่างนั้นน่ะยังไม่เลิก รถ ชน
และมีดปักพุง นี่วันที่มันเลิกฉันอยู่ในเหตุการณ์หลายอันเหมือนกัน มีปาร์ตี้ปลอบใจมันด้วย วันดีคืนดีนะนั่ง

ก็คิดดูสิเธอเป็นคนดีมากถึงได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม

แต่แบบว่าต้องบอกผู้หญิงอีกอย่างหนึ่งนะ
ว่าผู้หญิงที่ชอบผู้ชายในลักษณะแบบเธออย่างนี้
นั่นก็คือผู้ชายที่เจ้าชู้มาก
ผู้ชายอย่างพวกเธอเนี่ยนะเป็นผู้ชายที่โคตรมีเสน่ห์เลย ใช่

ฉันเองฉันก็ชอบผู้ชายลักษณะแบบนี้
คือถ้าไม่เป็นลักษณะเจ้าชู้ไม่หนุก

ชอบผู้ชายแบบนี้มันหนุก
เพราะว่าเพราะว่ามันเอาใจเก่งมันรู้ใจผู้หญิง
มันโรแมนติกมันทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เออใช่ แต่ต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าเขาจะต้องเจ้าชู้ ว่าทำผิดมันให้ของ ไม่ให้แล้วไม่มีแล้ว
คุณน็อตค่ะคุณน็อตวรริสนะคะก็ตอนนี้กำลังมีความสุขค่ะ
ความรักของเขานี่น่ารักน่าเอ็นดูมากกับคุณแจนนพลักษณ์นะคะ
ก็มีข่าวลือว่าจะแต่งงานสิ้นปีนี้มี

คุณน็อตก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่เคยพูดคลาฟว่าจะเป็นสิ้นปีนี้
แต่ว่าจะบวชเดือนธันวานี้แน่
จริงไม่ได้บอกว่าจะมีงานแต่งหรือไม่มีครับ

เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะประกาศให้ใครรู้อยู่แล้ว
อยากจะให้มันเป็นเงียบส่วนเลิกบวชเนี่ยแน่นอนคือสิบห้าธันวาเนี่ยบวชแน่
จะแต่งปีหน้าหรือเปล่าผมไม่ได้พูดนะแล้วก็จะไม่บอกด้วย

เพราะจริงแล้วเราไม่อยากวุ่นวายครับไม่อยากให้มันใหญ่โต
ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนแบบเป็นงานใหญ่ต้องมีธีมเติมอะไรทำนองนี้

แต่คนธรรมดาสองคนอย่างเรานะครับใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคือพอมันมีงานใหญ่
จะรบกวนคนอื่น เราเกรงใจไม่อยากให้มันวุ่นวาย

คือคุณน็อตกับแฟนไปงานศพของคุณป้า คุณป้าเสีย
ก็เดินเดินแล้วรถถอยมาชนคุณป้า
คุณป้าคุณน็อตคุณเมย์เนี่ยก็คือกำลังเดินเดินกลับไปบ้านไง
ตรงเนี้ยตรงเกษตรเนี่ยแหละเดินเดินแล้วแกก็หลังค่อมเดินเดินอย่างเงี้ย
แล้วมีรถถอยหลังมาปื๊ดไม่ เห็นแล้วชนตุ้ม โอ้
ชนเสร็จปุ๊บเอาขึ้นรถไปเนี่ยนะฮะก็ยังคุยได้อยู่โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไปถึงปุ๊บ
เริ่มหายใจไม่ออกเริ่มหายใจไม่ออกแล้วก็ปั๊มหัวใจปั๊มปั๊ม
ปั๊บเสียชีวิตเลยเสียชีวิตเลย
เกิดจากอะไรคะคุณไม่ได้จากบาดแผลรถชนใช่ไหม?
ปอดเนี่ยปอดเนี่ยฉีกแล้วเลือดเนี่ยก็ไหล
พอเลือดไหลเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยน่าจะทานยาเหมือนกับละลายริ่มเลือดเอาไว้ก่อน

เลือดก็เลยไม่หยุดเลือดไม่แข็งตัวก็เลยไหลอยู่ข้างในเนี่ยทั้งช่องท้องเสียชีวิต

ใช่ภายนอกดูปกติอย่างนี้แต่ก็เสียชีวิตเลย

ไปเจอคุณน็อตก็ไปกับแฟนนี่แหละแฟนก็แขนหักต้นไม้ทับ

ก็ยังไม่แต่งนะฮะยังไม่แต่งจะบวชก่อน

ผู้ชาย เป็นเรื่องของสามีพี่ม้าอีกคนหนึ่ง ทุกวันเราจะมีข่าวสามีพี่ม้าเพราะสามีเขาเยอะมาก เยอะมากพลิงพลิง อันนี้ทางฝ่ายพี่ม้านะฮะที่เป็นสา
แต่ทางฝ่ายผู้ชายเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสามีพี่ม้า

พอเจอกันเราก็บอกสามี

เดี๋ยวพี่จดไว้เลยนะมีอีกคนหนูเจอหนูจะได้ทักเขาอีกสักครู่

งั้นเราก็ขอเปิดช่วงนี้ด้วยข่าวของสามีหนึ่ง
ในหลายสามีของคุณม้าออนภานะคะ
เป็นเรื่องของสามีคุณม้ากับแฟนเขา

เราชอบผู้ชายเจ้าชู้เราก็ต้องใจกว้าง

เป็นคู่รักที่เขาเรียกว่าเป็นคู่รักสายบุญคุณค่ะโอเค

เขาก็ยังปลีกเวลาไปกับคุณจุ๋ยไปทำบุญได้

วรัฐยานินคูหามีเวลาท่องเที่ยวเติมพลังความหวาน

ทำงานเจ็ดวันเต็มไม่มีวันพักเลย
รับละครทีละ สามถึงสี่ เรื่องคุณพุทธค่ะ
อันนี้ดิฉันก็ขอบอกว่ามันก็เยอะไปนะคะ

เรื่องหนึ่งต้องถ่ายไปเจ็ดสิบแล้วถึงจะรับเรื่องที่สอง

คนในกองถ่ายทักว่าพี่เหมือนคนอดนอน

คงเป็นจังหวะของมันที่ได้ไปไหนด้วยกันอย่างที่แพลน

จะไปยกช่อฟ้าที่วัดท่าไม้

เขาเป็นสายบุญเราเป็นผู้ชายเราตัวคนเดียวคงไม่ได้ขนขวายอะไร

แล้วก็ไปนี่เลยไปนี่ก็บอกว่าคนถามเรื่องอนาคตเยอะ

เห็นบอกมีคนไปถามแกว่าแกสักคิ้วด้วยหรือเปล่า?

เรื่องบุญปุ๊บถามเลยสักคิ้วหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ศักดิ

พยายามดันตัวเองไปหาจุดที่สวยงาม

มาอีกข่าวหนึ่งมาอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าว เขารักกันคู่รักไง ไม่ต้องใส่แว่นเหมือนกันด้วยวะ
เห็นไหมล่ะ มาถึงข่าวชายอนันทวีปนะฮะกับคุณหนิงเนี่ยนะครับชนะ ตอบตรงๆ

จีรัฐกับทางคุณชายอนันทวีปในคดีช่อโกง
เนื่องจากไม่ยอมจ่ายค่าว่าจ้างให้กับออร์แกไนซ์ของคุณชายอนันทวีป
ที่จัดงานอีเวนต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนสารแพ่งเนี่ยได้ตัดสินฝ่ายชายนะครับ
ให้ชนะคดีแล้วก็คู่กรณีต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดสองล้านบาท
แต่อีกอันนึงเนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับ
คุณชายอนันทวีปนะฮะได้ไปรอฟังคำตัดสินที่สารอาญารัชดานะครับ
จากกรณีนะฮะที่คุณชายเนี่ยนะครับได้ยื่นฟ้องต่อสารในคดีหมินประมาทนะครับ
เหตุคุณแชมป์จีรัฐเนี่ยไปออกรายการรายการหนึ่งนะฮะได้มีการพูดพาดพิง
ทำให้ตนเองต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยวันนี้ได้มีการนัดนักแสดงสาวคนสนิทอย่างหนิงปณิตาเนี่ยมาให้กำลังใจด้วย

บอกว่าศาลได้ตัดสินให้ตนเองเป็นฝ่ายชนะคดี
คู่กรณีนะฮะก็คือคุณแชมป์จีรัฐนะครับ
ต้องจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
และต้องลงขอโทษผ่านสื่อหนังสือพิมพ์สองฉบับและเว็บไซต์สองเว็บไซต์
หลังจากนั้นนักข่าวก็มีการไปถามทางคุณชายนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณชายก็บอกว่าวันนี้ดีใจก็ต้องขอบคุณศาลนะครับที่วันนี้ให้ความยุติธรรม
ไม่นะฮะไม่ไม่ใช่วันนี้นะต้องทุกครั้งศาลให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว นะครับอืม
เพราะรอวันนี้มานานมากแล้วนะครับเพราะเป็นคดีความที่ยืดเยื้อมานานนะฮะ
วันนี้สาร พิพากษา ให้จำเลยเนี่ยจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอ ลงอาญาในคดีหมิ่นประมาทนะครับยังไม่จบอีกเหรออ่านอะไร
ก็ นักข่าวก็ถามบอกว่าคดีนี้นานแล้วยืดเยอะคุณชัยบอกใช่สามปีแล้วนะฮะ
เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากการฟ้องร้องตั้งแต่งานอีเวนต์นะครับ
ส่วนทางคุณหนิงเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเราสองคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะแล้วนะครับ
มีอะไรก็ต้องช่วย เหลือกันอ่า ถูกต้องนะครับตลอดเวลานะครับ กับคุณชายนะนะ เออ
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ชายเนี่ยก็จะคอยให้กำลังใจหนิงหนิงเองก็ให้กำลังใจชายอยู่ข้างๆ
เสมอ คุณหนิงใช่ไหมฮะ เจอสื่อคุณหนิงต้องสวยอยู่แล้ว เออ แต่งหน้าสวยนะคะ

ใช่ไปส่งลูกก็ต้องสวย

อย่าทำรองเท้าแตะผู้ใหญ่จะเตือนตลอดว่าอย่าทำห้ามทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้
แต่งหน้าไปอะไรอย่างคุณเห็นผู้หญิงแต่งหน้าอะไรก็ดีนะ
แต่งตัวดี ให้มันดูดีจะได้ไม่ผิดหวังเวลาคน
อีกอย่างมันเป็นโงเห้งของชีวิตคุณเองด้วยอืมอืม

ขายเขยรถเถื่อนอะไรสักอย่างนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ทาง
ตอนนี้คดีรถเถื่อนที่ถูกโยงเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังจะตัดสินแล้วนะฮะ
ก็ไปขึ้นศาลมาแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมเป็นการนัดสืบพยาน
ถามว่าคิดจะจบลงด้วยดีไหมนะคุณเติ้ลบอกว่าจบลงด้วยดีอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมต้องมีความยุติธรรมนะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างนะครับที่คนมองว่าเป็นคนผิดไปแล้ว
คุณเติ้ลก็บอกว่ากระแสข่าวหนักมากเลยนะฮะแต่ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทีละเรื่องเองนะครับ
ก็ขำนะครับว่าผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมไม่รู้จักกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไปทำตรงนั้นได้ยังไง
คือมันโยงมั่วกันไปหมดเละเทะไปหมดนะฮะ คุณเติ้ลบอกผมก็งงเหมือนกัน อืม
แล้วก็ยืนยันตัวเองบริสุทธิ์แน่นอนนะครับ
โอเค อะ นะครับ ก็ต้องดู ต่อไปก็ ตัดสินไปแล้วด้วย
แต่อีกฝ่ายไม่ได้อุทธรณ์อะไรต่อใช่ไหมก็จบตรงนี้เลย

ตัวเขาขึ้นอ๋อ ให้ปากคำมาเรียบร้อยแล้ว ให้ปากคำ

ไปร่วมกระบวนการขายรถเถื่อนพวก ที่เป็นข่าว

เขาเองแค่ชอบแต่งรถไม่เคยขายรถ
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจการขายรถ
มีร้านล้างรถใช่ไหมประดับยนต์
แต่ไม่เคยแบบว่าไปมีอุปกรณ์อุปกรณ์ประกอบรถอะไรอย่างนี้

ราชบุรีนครสวรรค์แล้วก็เพชรบูรณ์

นี่อะไรเนี่ยดีชั่วออกจากใครย่อมกลับไปหาเขาเอง

อ๋อคุณเติ้ลเหรอคุณเติ้ลลง อ๋อโอเคเอ้าเพลงมาแล้วพี่ม้า อันนี้อันนี้เป็นไอจีคุณเติ้ล เพลงมาแล้วแล้ว
แตกคอกันเป็นพี่น้องแตกคอกัน
คอมเมนต์แรงจะใช้คำว่าอักกะตันอยู่ในละคุณ

ข่าวเนี่ยจะไม่แรงเท่าพี่ม้าอ่าน เย็นนี้มาไหม

เอานี่นะมาถูกวันนะ

เดี๋ยวช่วงหน้าดูเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
มีเรื่องเรือล่มอีกแล้วคุณตอนนี้น้ำแรงมาก
ชรบูรณ์ นะฮะซ้ำรอยแต่อันนี้รู้สึกจะ ไม่ ต้องระวัง มีมี พายเรือ เรือเรือแข่งเรือแข่งเรือแข่ง มี ซ้อมเรือแข่งประเพณียังไม่เจอ เดี๋ยวดูคุณมิ้วกับคุณแมว แต่นี่ไม่มีผู้เสียชีวิตใช่ไหม มีไหม พลึกจำพลึก พลึกจำพลึกจำพลึกจำพลึก นะคะ ครับ
ชื่ออะไรเชิญค่ะมิ้นกับ แล้วคุณแมวมาจากไหน แมวกับแมว คุณมิ้นคุณมิ้น
บ้านแก สวัสดี โอเคไปครับสวัสดีครับ